ถึงเรื่องตรวจสอบแล้วที่บุรีรำค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เธอก็อยากให้ตรวจสอบเหมือนกัน
อยู่บ้านกับลูกสาวขวบกว่าเอง
ปรากฏว่ามีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาหน้าบ้าน
แล้วเอาสิ่งของมาคว่างปลาในบ้านเธอ
บ้านได้รับความเสียหาย

แล้วตัวเธอเนี่ยนะเย็บเป็นสิบเข็มเลยนะ
ขานี่เลือดอาบเลยคุณผู้ชม

นี่คือนางสาววลัยพันธ์ชัยสุวรรณ

เอาพวกขวดเอาหินเอากระถางต้นไม้

ทั้งบ้านทั้งรถนะคะมันเสียหายหมดเลย

ก็เล่าให้ฟังค่ะเมื่อคืนวันที่สิบเจ็ดธันวาคม

อายุหนึ่งขวบอยู่กันสองคนเองค่ะ

เป็นชาวเกาหลีนานจะกลับมาหาที
วันที่เกิดเหตุได้ยินเสียงมาจากนอกบ้าน

อุ้มลูกเปิดประตูไปดู
ฉันอยากให้คุณผู้ชมได้ฟังเธอเล่า
แถวบริเวณบ้านหนูเนี่ยค่อนข้างเยอะมากบ่อยมาก ใช่ค่ะ แต่หลังอื่นอาจจะโดนแค่ช่วงอ่าช่วงแถวแถวถนน แต่บ้านหนูบางทีป๋าเข้ามาในบ้าน หลังเดียวเลยครับ

บ้านกระจกด้านหลังก็แตกแบบที่คุณผู้ชมเห็น
แล้วขวดลอยมาตกที่พื้นปูนใช่ไหม
เศษแก้วมันกระเด็นมาโดนขาเธอตอนที่เธอเปิดประตูออกมา
พอเห็นแบบนี้ก็ต้องหอบลูกวิ่งไปหลบในบ้าน

มีมอเตอร์ไซค์สองคันขี่ไป
ซึ่งเธอบอกว่าตอนนี้ภาวะเหลือเกิน
ต้องอยู่บ้านกับลูกสาวสองคน

กล้องวงจรปิดมันอาจจะเกินความจำเป็นไปสำหรับเธอ

อยากให้เร่งติดตามกลุ่มคนร้ายก็คงเป็นวัยรุ่นนั่นแหละ
อยากให้รีบดำเนินคดีแล้วก็อยากรู้ด้วยว่า
ทำไมถึงทำแบบนี้ทำไปเพื่ออะไร
เพราะว่าเธองงนะฮะแล้วก็ชาวบ้านก็บอกว่างงเหมือนกัน
บ้านชาวบ้านก็โดนนะหรือว่ากลุ่มวัยรุ่นคึกขนองอะไรอย่างนี้นะฮะ